คุณผู้ชมคะน้ำผู้โซดาที่ห้วยกระเจ้ากาญจนบุรี
ตรวจสอบแล้วนะคะครับตรวจสอบแล้วต้องบอกเลยว่า
ถือเป็นน้ำแร่ที่มีแร่ธาตุเทียบเท่ากับน้ำแร่ระดับโลก
เป็นแห่งแรกในประเทศไทย
ดื่มได้จริงแต่ต้องผ่านกระบวนการกรองก่อนนะ
อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ได้ยัง มีฝีแบบกล้อง เป็นไงคะรสชาติรสชาติ

เหมือนน้ำมะพร้าว

มีแร่ธาตุเทียบเท่าระดับน้ำแร่ระดับโลกอย่างนี้เนอะ
ก็แบบเขาบอกว่าที่ดินแถวนั้นราคาสูงขึ้นเลยนะ

ใช่คุณภาคภูมิมีไหมแถวนั้นไม่มีเนอะ ทีแรกก็
ทีแรกเจ้าหน้าที่ที่ไปเจาะแล้วเจอก็บอกว่าดื่มได้ใช่ไหมแต่ท่าน

เอาหน้ารอให้ชัวร์ก่อนให้ทางกรมเขาตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อน
ก็ดีนะคะตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนนะคะ

นายศักดาวิเชียนสินนะคะอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาน
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะท่านก็ดื่มให้ดู
ก็คือน้ำผู้โซดาที่ห้วยกระเจ้ากาญจนบุรีค่ะ
แต่ต้องย้ำว่าต้องกรองก่อนนะคะ
รสชาติคล้ายโซดา นี่คือแห่งแรกของประเทศไทยครับ
ผลการวิเคราะห์ออกมาแล้วว่าแร่ธาตุสูงมากค่ะครับ
จากการตรวจสอบนะคะมีสารไบคาร์บอเนต
ก็จะมีรสหวานหน่อยทำให้สดชื่น
มีแคลเซียมช่วยเรื่องของกระดูกและฟันแข็งแรง
มีแมคนีเซียมช่วยเรื่องของหลอดเลือดหัวใจแข็งแรง
มีโซเดียมรักษาความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติ
ฟังแบบนี้อยากดื่มกันเลยนะคะครับ
ยืนยันว่าคุณภาพเทียบเท่าน้ำแร่ระดับโลก
ที่สำคัญคือคุณภาพน้ำมีแร่ธาตุมากกว่าน้ำแร่ที่ขายกันอยู่ในท้องตลาดค่ะ ครับ
ดีกว่าน้ำแร่จากเยอรมนีที่ราคาสูงถึง สามพัน บาทค่ะ
โอ้โหเอ๊ะวันก่อนทีมข่าวของเราเอามาเนอะ
นฤทธิ์บุญนิ่ม นฤทธิ์นี่ลงไปแบบทั้งอาบทั้งดื่มทำไมใช่

นาริสบอกนี่ผมตักมาฝากพี่เขมสอนแล้วขวดหนึ่ง

คุณภาคภูมิไม่เอามาให้ดื่มนะสิ
จากแหล่งเลยเนี่ยสีมันจะใสๆหน่อยเนาะ นี่ไงนี่ไงนาริสไง นี่นี่ไงนี่ ไหมแค่แค่เอามือไปแตะนี่ดู
หล่อขึ้นมาเลยเห็นไหม พอดื่มเข้าไปนี่หน้าใสแบบฉับพลัน แต่นาริสไม่กรองให้เราไงคุณภาคภูมินึกออก เดี๋ยวผมพูดเวอร์เกินไปคุณสมบัติไม่มีนะฮะ

ความแข็งแรงอะไรพวกนี้ใช่ไหมแคลส้มแคลเซียม
เดี๋ยวโฆษณาเกินจริง ไม่ได้ คือมันมีกระแสข่าวว่ากลัวน้ำจะดื่มไม่ได้อะนะคะ เดี๋ยว โฆษณาเกินจริง
โดยเฉพาะตอนที่ตักมาจากแหล่งจะใสพอทิ้งไว้มันจะมีแบบสีน้ำตาลน้ำตาลแบบเนี้ย นี่
คือมันเกิดในลักษณะที่ว่าธาตุเหล็กอะค่ะ ครับ
ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนเกิดความขุ่น
แต่ไม่อันตรายนะคะต้องกรองนะคะกรองผ่านถังกรองสนิมเหล็ก
ก็ดื่มได้สบายๆเลยค่ะยืนยันว่าคุณภาพน้ำเป็นเรื่องของหลักการทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณภาพน้ำนะครับ มีสารละลาย หรือมีแร่ธาตุในน้ำเนี่ย
มากกว่า น้ำแร่ที่พวกเราดื่ม ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ นะครับ
เราไม่ได้ตรวจเฉพาะน้ำบ่อของเรา เราไปซื้อน้ำแร่ ผมได้หมดตังค์ไปหลายพันนะครับ
ต้องให้เงินลูกน้องไปให้ไปซื้อน้ำแร่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้มาตรวจ
ว่ามีแร่ธาตุอะไรแล้วเรามีแร่ธาตุอะไร นะครับ
แต่แร่ธาตุของกรมเนี่ย มีมาก อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็เลยบอกว่า
แหล่งที่เจอน้ำผู้โซดาเนี่ยค่ะเตรียมประกาศเขตอนุรักษ์บาดาลโดยใช้กฎหมาย
พรบน้ำบาดานปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ คุ้มครองพื้นที่รอบๆ
เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์และแก้ปัญหาการลักลอบขุดเจาะน้ำบาดานด้วยนะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปค่ะว่าราคาที่ดินใกล้กับแหล่งที่เจอน้ำพุโซดา
ตอนนี้ก็ราคาเริ่มพุ่งแล้วนะคะจากการตรวจสอบเนี่ยเหมือนกับว่า
โอ้โหพุ่งขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะคะ ส่วนข้อพิพาทเรื่องที่ดินนะคะ ครับ
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะคะคาบเกี่ยวระหว่างสองอำเภอ
คืออำเภอห้วยกระเจ้ากับอำเภอบ่อพลอยคาดว่าในระดับจังหวัดและอำเภอเดี๋ยวจะหารือกันเอง
เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ประโยชน์จากน้ำบาดานอย่างทั่วถึง
ตอนนี้กำลังเร่งขุดเจาะบ่อบาดานเพิ่มนะคะ จะขุดเพิ่มอีกสามบ่อ ครับ
ในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนี่แหละค่ะสิบสี่วันจะแล้วเสร็จนะคะ
ก็พอกรมทรัพยากรน้ำบาดานแถลงแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
บรรยากาศช่วงเย็นที่ผ่านมาโอ้โหชาวบ้านยิ่งมากันเยอะใหญ่เลยฮะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังห้ามอยู่นะครับยังไม่อนุญาตให้ไปตักน้ำในบ่อไปดื่มไปใช้อะไรอย่างนี้นะฮะ
เพราะว่าจะต้องสร้างเป็นโครงการให้แล้วเสร็จก่อนตอนนี้ยังติดประกาศห้ามเข้าพื้นที่อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่เรื่องราคาที่ดินเนี่ยกำนันตำบลห้วยกระเจ้าบอกกับเรานะครับ
ตอนนี้นะครับที่ดินเนี่ยพุ่งสูงถึงไร่ละสองแสนแล้ว
ความรู้สึกนะดีใจดีใจแทนชาวบ้านนะ
คือต้องพูดคำเดิมดีใจยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอีกนะครับ
เพราะว่าห้วยกระเจ้าเราเนี่ยมันได้ชื่อว่าแห้งแรง
จนฉายาเป็นภาคอีสานของจังหวัดกาญ
มีคนมาฟานซื้อแต่ว่าเจ้าของที่ที่เขาอุทิศให้เนี่ยเขาเป็นคนมีตังค์ ก็คงเขาคงยังไม่ขายหรอกมั้ง
นี่คือมีเจ้าของที่ตรงนี้ที่เขามาขุดมาเจาะ
ตอนนี้เขาบอกเขาอุทิศที่ให้เลย
เพื่อให้เป็นประโยชน์กับชุมชนกับประเทศ
ใครจะมาติดต่อซื้อไร่ละกี่ล้านกี่ล้านยังไงก็ไม่ขายนะฮะ
เจ้าของที่ยืนยันนะฮะจะให้กับทางการให้กับประเทศครับ ค่ะ
ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลย อืม อย่าง อย่าง
ตรงนี้ที่คิดอยู่ทุกวันเนี่ยนะ
ให้โครงการตั้งทั้งเป็นระบบประปาให้เสร็จสมบูรณ์เสร็จก่อน
เพื่อทางราชการเขาจะไปตั้งถ้าจริงนะถ้าตั้งเป็นใช้ประโยชน์ส่วนตัว
ผมก็อยากให้ตั้งถ้าใช้เป็นระบบของตำบลเป็นโอท็อปเป็นอะไรอย่างนั้น

ต้องชื่นชมเจ้าของที่ด้วยนะครับ
ทุกผู้ชมครับบรรยากาศล่าสุดในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะ
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวียังอยู่ที่นั่นนะครับ
นี่เห็นบอกวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องตั้งเต็นต์นอนเฝ้าเลยนะฮะ
กลัวคนแอบมาตักน้ำนะฮะไปติดตามกันนะครับ
หลังจากที่อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดานได้มีการออกมาแถลงนะครับ
ว่าน้ำแร่โซดาจากบ่อแห่งนี้นั้นสามารถใช้ในการอุปโภคบริโภคได้
แล้วก็เป็นน้ำแร่โซดาที่มีคุณภาพสูงสุด
แต่ว่าในพื้นที่ก็ยังคงปิดพื้นที่ไม่ให้ชาวบ้านนั้นเดินทางมาตักน้ำ
ไปใช้ในการอุปโภคบริโภคได้เหมือนในช่วง สองถึงสาม วันก่อนหน้านี้ครับ
โดยวันนี้หลังจากที่นายศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
แถลงผลการตรวจสอบคุณภาพน้ำพบว่าน้ำแร่โซดาทั้งสามบ่อ
ในตำบลห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรี มีแร่ธาตุสูง และสามารถใช้บริโภคได้
ซึ่งต่อมามีชาวบ้านเดินทางมาเยี่ยมชมที่บ่อน้ำแห่งนี้จำนวนมากนะครับ
แต่ถึงแม้ผลจะออกมาเป็นที่น่าพอใจแต่ว่าในพื้นที่นั้นก็ยังไม่อนุญาตให้ชาวบ้านเข้ามาตักน้ำไปใช้ในการบริโภคได้
ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของท่านอธิบดีนะครับจึงทำให้ชาวบ้านได้ที่เดินทางมานั้น
ทยอยเดินทางกลับไปตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมา และในคืนนี้นะครับเป็นคืนแรกที่มีเจ้าหน้าที่จากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสองจังหวัดสุพรรณบุรี
จำนวนสามคนนะครับเดินทางนำอุปกรณ์ตั้งแคมป์มาปักหลักเพื่อเฝ้าระวังและป้องกันไม่ให้ชาวบ้านนั้นแอบมาตักน้ำในบ่อในช่วงเวลากลางคืนนะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นั้นได้มีการเปิดเผยกับทีมข่าวว่าในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเคยมีชาวบ้านอาศัยช่วงเวลากลางคืนนั้นเดินทางมาตักน้ำไปบริโภคแต่โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นั้นก็ค่อนข้างเป็นห่วงในเรื่องความปลอดภัยนั่นเอง
อย่างไรก็ตามได้ฝากถึงชาวบ้านให้อดใจรอและก็ติดตามข่าวสารจากทางภาครัฐว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรกับบ่อน้ำบาดาลแห่งนี้ต่อไปครับ
ซึ่งชาวบ้านและก็ผู้นำชุมชนนะครับก็ฝากบอกกับทีมข่าวนะครับว่าต่างรู้สึกดีใจที่ผลออกมานั้นเป็นที่น่าพึงพอใจของชาวบ้าน
โดยทุกคนก็หวังว่าน้ำบ่อในบ่อบาดาลแห่งนี้จะสามารถไปใช้ประโยชน์ให้กับชาวบ้านได้จริง รวมทั้งนำไปสู่การสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนครับ
วิรยุทธ์ปราณีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากอำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ขอบคุณครับคุณวิรยุทธ์ครับแม่ได้ยินข่าวแล้วก็ตื่นเต้น นะคะ